ถือว่าเป็นเรื่องที่เกิดกระแสวิพักษ์วิจารณ์
แล้วก็ทำให้คนในสังคมมีอารมณ์ร่วมมากที่สุดนะตอนนี้
กรณีหนุ่มแว่นนะคะที่ขับรถซีวิกนะคะ
กับกรณีที่รถกระบะเนี่ยค่ะเป็นนุ่มส่งของ
แล้วก็เรื่องนี้มันเริ่มต้นจากเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่า
โต้เจ็ดโด่ก็คือหนุ่มที่ขับรถกระบะส่งของนี่แหละ
เขาถ่ายคลิปนี้แล้วก็โพสต์ไปในเฟซบุ๊คของเขา
ใช้หัวข้อคลิปก็คือหนุ่มซีวิกหัวร้อน
หนุ่มซีวิกก็ตอนนี้เขาเรียกกันว่าหนุ่มแว่นแล้วเนี่ยนะ
นายรัชตะหวังกิจเจริญสุขอายุยี่สิบสี่นะคะ
เจ้าของคลิปที่ขับกระบะนายนันทวัฒน์กมลรามหรือโต้อายุยี่สิบสองนะคะ
เป็นชาวอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำ

แต่จะเล่าลำดับเหตุการณ์โครงเรื่องก่อนนะคะ
คลิปนี้เนี่ยก็เป็นอุบัติเหตุรถชนกัน
แต่แทนที่จะมีการเรียกประกงประกันแล้วก็เคลียร์กันให้จบ
หนุ่มแว่นเนี่ยค่ะโวยวายด่าทอด่านู่น
ด่าคนไทยด่าประเทศไทยด่าทุกอย่างในโลกนี้
ภรรยาเขาก็ต้องมาขอโทษมายกมือไหว้
หนุ่มกระบะที่ถ่ายคลิปหรือว่าในโต้เนี่ยเขาก็ใจเย็น

พอคลิปนี้ถูกโพสต์ไปในโลกออนไลน์เนี่ยนะคะโอ้โหคนก็สืบประวัติสิ
หนุ่มแว่นเนี่ยนายรัชตะคนนี้เป็นใคร
ทำไมด่ากราดด่ายาบคายขนาดนี้
เขานู่นไปเรียนฝรั่งเศสตั้งแต่อายุหกขวบ

พอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปคนกระหน่ำด่านุ่มแว่นในรัชตะเนี่ยหนักมาก
ชี้แจงผ่านแฟนเพจเลยไล่ออกคือ
ผู้บริหารบริษัทมีมติให้ออกลงวันที่ก็คือเมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นบริษัทก่อสร้างพัฒนาอสังหาริมทรัพย์
ทีนี้ค่ะ เรื่องนี้ก็ต้องขึ้นโรงพักนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นคดีความอยู่ที่พื้นที่สพพุทธมณฑล
ทางตำรวจบอกว่าเรื่องนี้ทางหนุ่มที่ขับรถกระบะเนี่ยค่ะ
เขาไม่ถูกดำเนินคดีอะไรนะคะเขาถือว่าเป็นผู้เสียหาย
เรื่องของรถชนทางประกันเคลียร์แล้วเรียบร้อย

เบื้องต้นนะตอนนี้โดนสองข้อหา
ก็คือหนึ่งดูหมินซึ่งหน้า
ทำร้ายร่างกายก็เพราะว่าไปผลักอกในโต้
เจ้าของคลิปอะค่ะก็คือหนุ่มที่ขับรถกระบะส่งของเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบ
เรื่องของปัญหาทางสุขภาพจิตของหนุ่มแว่น

เหมือนที่ทางครอบครัวของหนุ่มแว่น
ออกมาบอกว่าสาเหตุที่แว่นโวยวายขนาดนี้
เพราะเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
แต่ไม่ได้กินยาขาดยา

ตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าในส่วนของหนุ่มแว่น
อยู่ระหว่างการผัดฟ้องรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะคะ
เพราะว่าตอนนี้อาจจะไม่ใช่แค่สองข้อหานี้
เพราะว่ามีคนไปยื่นเรื่องให้ดำเนินคดีหนุ่มแว่น
เป็นความผิดหมินเบื้องสูงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยนะคะ

ว่าโอ้โหหนุ่มแว่นคนนี้เขาด่าเอาไว้รุนแรงขนาดไหน
จนถึงขั้นทุกคนในสังคมมีอารมณ์ร่วมไปกับเรื่องนี้ค่ะ
สองคน หยุด จะหยุดไม่หยุด พี่ พี่มีอะไรพี่ก็ค่อยคุยกันดิครับ เออพอเธอ มึงมีปัญญาซื้อรถกูไหม เอองั้นมึงก็ไปของั้นมึงก็จ่ายกูสิมึงจอด มีปัญญาซื้อไหม ไหมมีเงินแสนกี่เท่าไหร่มี ผมไม่มีปัญญาหรอกพี่ ไม่มีหรอกครับ

กูมีออมสินอะหนึ่งล้านบาทกูให้มึงดูเลย ครับ

ไม่ กูไม่เคยแคร์คนไทยกูดูคนไทยมาตลอด
มึงจำคำพูดกลัววะพวกคนไทยชั้นต่ำทั้งประเทศ
ผู้หมิ่นทุกคนแม้กระทั่ง ครับผม อันนี้

ดูถูกเขา เอาดูถูกผม
พูดอย่างนี้นะ เลยครับ เต็มที่เลยครับ พี่ ไม่ เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดให้

รถป้ายแดงอะเด็กแค่เนี้ยเห็นไหมอายุเท่า
ไหร่เราอะ ยี่ยี่สิบกว่าครับ

กว่าผมยี่สิบสี่ผมขับรถป้ายแดงคาล้านสอง

อ๋อไม่เป็นไรครับ นะมึงช่วยอะไรได้เงียบเงียบเคลียร์กันดีๆเออมึงเงียบ เพื่อน
มึงเหรอ ทำไมเขาต้องชี้ผมอย่างนั้น ไม่รู้ครับพี่
ทำไมคนไทยการศึกษาตาม

อ เรียนต่างประเทศมาสิบกว่าปี

คุณเองก็เหมือนกันมีหน้าที่เบรกคุณก็เบรก

สาแต่จะไปสาแต่จะไปพวกรถกระบะอย่างคุณเนี่ย

เหรอ

ไทย ฉันเกลียดประเทศไทย ฉันไม่น่ากลับมาที่นี่ มันมีแต่คนชั้นต่ำ โอ้โหหนุ่มรถกระบะส่งของที่
เป็นคนถ่ายคลิปคือเขาบอกว่าทำ
แล้วก็ช่วงกลางคลิปที่หนุ่มแว่นเนี่ยตะโกนด่ากราดไปที่ท้องถนน

ไม่กีดขวางทางจราจรก็ไปด่าเขาอีกด้วยนะ คือคลิปนี้ท่านก็คงจะดูกันพอสมควรแล้วก็ต่อว่าต่อขานวิพากษ์วิ
เขาป้ายทะเบียนหลุดแล้วก็มีเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น นอกจาก
การดูถูกอะไรคู่กรณีแล้วเนี่ยมันมีการดูถูกคนไทยประเทศไทย
แล้วก็การหมินสถาบันเกิดขึ้นในคลิปด้วย
ใช่ค่ะคือจากคลิปนี้เนี่ยคนก็ชื่นชมภรรยาของหนุ่มแว่นนะคะ
ไม่มีใครว่านะคะเพราะว่าเขาก็ใจเย็น
เขาก็พยายามขอโทษทางฝั่งคนขับรถกระบะส่งของก็คือในโต้นะคะ ครับ ครับ
ตัวในโต้เองคนถ่ายคลิปเขาก็ใจเย็นมากเขาก็ไม่ตอบโต้อะไร
แต่อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นคดี
เพราะมันมีการทะเลาะวิวาดกันเกิดขึ้นมันมีการผลักอก
มันมีการพูดจาดูหมินอะไรเกิดขึ้นในคลิปนี้
ดังนั้นเรื่องนี้ตำรวจก็ต้องมีการดำเนินคดี
ตัวแว่นเนี่ยค่ะนายรัชตะเนี่ยก็ต้องไปที่โรงพักสพพุทธมนตร
ไปตั้งแต่เมื่อคืนช่วงประมาณห้าทุ่ม

คือพอคนเห็นคลิปนี้คนมีอารมณ์ร่วมเยอะมาก
และพอนายรัชตะไปที่โรงพักเนี่ยคนตามไปที่หน้าโรงพักคือเยอะมาก
นะคะ เมื่อวานตอนทุ่มหนึ่งนะฮะสภ.พุทธมณฑลเหตุการณ์เกิดขึ้นถนนพุทธมณฑลสาย
เรียกตัวนายรัชตะมาที่สถานีตำรวจเพื่อมารับทราบข้อกล่าวหา
แล้วพอชาวบ้านเขารู้ว่า
หนุ่มแว่นหัวร้อนในคลิปที่แบบมีการหมินคนไว้เยอะแยะไปหมด
ทั้งประเทศไทยทั้งสถาบันอยู่ที่นี่เนี่ย

ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนิดนึงค่ะ
กูไม่มีปัญญาซื้อหรอกรถเก๋ง
ละล้านสอง แต่โทรส่งขาย โล
เลี้ยงลูกแบบไหน
ไหนเหรอ ฮะ เลี้ยงลูกแบบไหนอะ

ก็จะมีแม่และภรรยาของนายรัชตะไปด้วย
จังหวะที่จะเดินขึ้นรถกันนะคะ

ก็ถูกตะโกนต่อว่าไปด้วยนะคะ
ตำรวจก็ดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด

ก็เลยมีการประสานตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมมาดูแลความปลอดภัย
ตีสองครึ่งชาวบ้านเห็นว่านายรัชตะไม่ออกมาจากโรงพักแน่
ก็สลายตัวแยกย้ายกันกลับไปนะคะ
ทางครอบครัวของนายรัชตะไปพบตำรวจด้วยนะคะ
แล้วก็นำยาที่บอกว่าเป็นยารักษาโรคซึมเศร้า
ไปให้กับตำรวจบอกว่านายรัชตะมีอาการป่วย
ตำรวจก็นำตัวในรัชตะไปสอบสวนต่อ
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหา
เบื้องต้นก็คือดูหมิ่นซึ่งหน้า
แล้วก็มีข้อหาทำร้ายร่างกายด้วยนะคะ
เป็นกรณีผลักอกหนุ่มขับรถกระบะส่งของค่ะ
ก็พิมพ์ลายนิ้วมือทำประวัติ
สอบสวนเสร็จแม่และนายรัชตะ
ก็ได้มีการแถลงขอโทษสังคม
ยืนยันว่านายรัชตะป่วยด้วยโรคซึมเศร้า

ทางแม่ของนายรัชตะบอกว่านายรัชตะป่วย
ซึมเศร้าแบบเอะอะโวยวาย

ก่อนเกิดเหตุไม่ได้กินยา
ก็เลยควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้

ลักษณะของความเครียด ความเครียดเนี่ย

เหตุที่วันนี้มันรุนแรงก็อาจจะสืบเนื่องมาจากว่า
เมื่อคืนเราเตรียมของที่จะไปวัดสำหรับเช้าวันนี้
กลับบ้านมาก็เข้านอนยาก็ไม่ได้ทานเช้าขึ้นมาก็รีบออกไปวัด
ก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาเวลาโมโหเนี่ยเขาควบคุมตัวเองไม่ได้
ก็คืออยากจะขอโทษทุกคนนะครับ ที่ว่าอาจจะพูดอะไรพลั้งปาก

ทีนี้ค่ะทางนักข่าวก็ไปที่สพพุทธมณฑลด้วยนะคะ

เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องนำตัวไปสอบสวนต่อ
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐม

จริงแล้วนายรัชตะอยู่ที่ไหนยังไง

เราก็ได้คำตอบนี้มาจากพลตำรวจรีคำรณบุญเลิศ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมนะคะ
บอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนสพพุทธมณฑล
อยู่ระหว่างสอบสวนนายรัชตะซึ่งยังไม่เสร็จ
ยังไม่ขอเปิดเผยว่าอยู่ที่ไหน
เพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนประสานกับทางอายการ
เพื่อตรวจสำนวนในเบื้องต้นแล้ว
แล้วก็จะมีการส่งฟ้องต่อสารแขวง

ข้อหาเบื้องต้นก็คือดูหมินซึ่งหน้า
และทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ทีนี้ค่ะระหว่างการตรวจสอบสำนวน
ก็ต้องรอให้อายการแนะนำว่าต้องมีการสอบเพิ่ม

ก็เลยอาจจะต้องขอผัดฟ้องต่อสาร

แล้วก็ยังคุมตัวไม่ครบสี่สิบแปดชั่วโมง
ก็เลยอาจจะต้องมีการเลื่อน
ในการส่งไปเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ
ทางอายการก็ ตรวจสำนวนเบื้องต้น
ท่านเห็นว่าควรจะต้องมีการสอบสวน
เพิ่มเติมบางประเด็น ซึ่งซึ่ง

ตามคำแนะนำของทางอัยการ
วันนี้อาจจะมีความจำเป็นต้องขอผัดฟ้อง

คุณภาคภูมิได้คุยเรื่องนี้ในรายการถามตรงด้วย

คือคลิปที่ท่านเห็นนายรัชตะกับแม่
ออกมาแถลงขอโทษสังคม
เนี่ยอันนี้ตำรวจส่งให้กับสื่อมวลชน
ค่ะนะครับเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยไม่มีใครเจอ
เนื่องจากสถานการณ์ที่หน้าสพพุทธมนตรมันตึงเครียดมาก
เพราะว่าคนที่เข้ามาส่วนใหญ่เขาก็ติดใจเรื่องประเด็น

ก็เลยไม่มีใครเห็นนายรัชตะออกมาจากโรงพัก
แต่ก็มีคลิปในการที่ขอโทษสังคมออกมา
แล้วก็มีคุณแม่กับภรรยาที่เดินออกมาจากสถานีตำรวจ

ก็ช่วงนั้นแหละที่ถูกคนเข้าไปต่อว่าต่อขาน
แต่ก็ไม่มีใครเจอหนุ่มแว่นคนนี้นะครับ

ตกลงแล้วถ้าจะดูจากคดีที่เกิดขึ้นนะบนถนนเนี่ย
ประกันก็เคลียร์ก็เฉียวชนกัน
คดีผลักอก คู่กรณี คดีหมินประมาท
ซึ่งหน้าไปยังคนต่างก็น่าจะแจ้งความกันได้
แต่ตอนนี้ตำรวจยังไม่พาตัวไปส่งฟ้องต่อสารเนี่ย
แสดงว่ามันจะต้องมีคดีอะไรที่สำคัญมากกว่านั้นหรือไม่อย่างไร
และสิ่งสำคัญก็คือทางครอบครัวของหนุ่มคนนี้

นำยามายืนยันกับตำรวจว่าลูกชายเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
คืนวันเกิดเหตุไม่ได้กินยา
เพราะที่บ้านยุ่งกันเตรียมของจะไปทำบุญที่วัด
ไม่ได้กินยาเช้ามาขับรถไปมีเหตุปึ้งฟิลขาด
ตรงนี้ตำรวจก็ต้องไปตรวจว่า เป็นหรือไม่เป็น
และที่สำคัญคือ ถ้าเป็นเนี่ยแล้วไม่ได้กินยาหนึ่งคืนเนี่ยหนึ่งคืนไม่ได้กินยาเนี่ย
มันทำให้อาการออกไหม อันนี้มันจะส่งผลกับคดีนะครับ ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าแล้วตอนนี้เขาอยู่ไหน ผมก็พยายามถามตำรวจนะ

เนื่องจากคดีนี้เราต้องรวบรวมพยานหลัก ฐานเพิ่มเติมนะครับ ครับ

แล้วขออำนาจจากทางศาลแขวงนครปฐมนะครับ
เพราะว่าอาจจะต้องมีการดูรายละเอียดด้วยนะครับ

ป่วยเป็นโรคจิตซึมเศร้าไหมนะครับ

ส่วนในเรื่องการที่เราแจ้งไปเนี่ย
มันก็จะมีมาตราสามเก้าหนึ่งนะฮะ
ผู้ใดใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ได้ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตราย
ครับ แต่กายหรือจิตใจเนี่ยต้องระวังโทษเนี่ยฮะ
จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับในกรณีที่เขาผลักอกนะฮะ อ่า
กรณีหนึ่งคือที่ดูหมิ่นนะครับ
ซึ่งหน้าตรงนี้เราทำไปสองกรณี
แต่ว่าจะต้องมารวบรวมเอกสารแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนนี้
ก็ขออนุญาตอำนาจศาลแขวงนครปฐมครับผมครับ
ก็คือตอนนี้หนุ่มแว่นเนี่ยคือเรื่องของผลักอกกับเรื่องของดูหมิน
ซึ่งหน้าที่ว่าพูดจาดูหมินบุคคลต่างใช่ไหมครับ

ยังอยู่ที่โรงพัก ครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนผัดผัดฟ้องครับ
ผัดฟ้องครับผมเราไม่ไม่ไม่ได้ควบคุมนะครับเป็นการผัดฟ้องเพราะเขามารับแจ้งข้อกล่าวหาด้วยตัวเองครับผมตรงนี้เรียนเพื่อทราบครับ ยังยังไงครับท่านรอง
ขออนุญาตช่วยรบกวนก็คือให้กลับบ้านไปแล้วหรือว่ายังไง
มารับทราบแจ้งข้อกล่าวหาด้วยตนเองครับผมตรงนี้ฮะ ณขณะนี้
ยังรอการนำตัวไปฟ้องอยู่

รอง ก็ก็ตอนนี้ให้ให้ให้ตรวจสอบทางการแพทย์อยู่ครับผม

ใช่ครับให้คุณพ่อคุณแม่พาพาตรวจสอบทางการแพทย์ว่า
เป็นโรคซึมเศร้าจริงไหมนะครับมีการรักษาหรือไม่

ดังนั้นก็ตรงอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะว่า
คือครั้งสุดท้ายที่เห็นในรัชตะก็คือไปที่สพพุทธมณฑล
จากนั้นก็ไม่ได้พบตัวนักข่าวไปที่สพพุทธมนตร
ก็ไม่เจอทีมข่าวของเราไปที่บ้าน
หมู่บ้านจัดสรรย่านปิ่นเกล้าเป็นหมู่บ้านที่นายรัชตะอยู่
ก็ไม่สามารถเข้าได้เพราะว่าทางครอบครัวบอกว่า
ไม่ให้เข้าไปก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปสัมภาษณ์
ทีนี้ค่ะก็เลยเกิดคำถามอย่างที่คุณภาคภูมิบอกแหละค่ะว่า
อาจจะมีข้อหาอื่นอีกหรือเปล่า
เพราะว่าล่าสุดนะคะที่กองบังคับการปราบรามในราเชนตระกูลเวียง
ประธานสหพันธ์คนไทยปกป้องสถาบันไปพบพนักงานสอบสวนกองปราบนะคะ
แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับนายรัชตะ
ข้อหาตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ฐานหมิ่นสถาบันและหมิ่นประมาทคนไทย

คลิปที่ให้คุณผู้ชมดูไปตั้งแต่ต้นนำไปมอบให้กับพนักงานสอบสวน
นายราเชนบอกว่าส่วนตัวรับไม่ได้กับพฤติกรรมของหนุ่มแว่นที่ดูถูกคนไทยทั้งประเทศจาบจ้วงสถาบัน
ก็เลยไปแจ้งความให้ดำเนินคดีนะคะ
ส่วนที่ญาติของนายรัชตะบอกว่านายรัชตะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า
ถ้าป่วยจริงก็ต้องมีใบรับรองแพทย์มายืนยัน
แล้วก็ควรเพิกถอนใบอนุญาตการขับขี่ด้วย
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนก็ได้มีการสอบปากคำในราเชนผู้ร้องเอาไว้
เพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็จะมีการเสนอต่อผู้บังคับบัญชาพิจารณาสั่งการต่อไป
แล้วก็ตอนนี้ค่ะมีการแชร์ภาพ
ตำรวจสพพุทธมณฑลที่รูปร่างหน้าตาคล้ายกับรัชตะด้วย

แล้วก็มีการแชร์ภาพบอกว่าอุ้ยรัชตะต้องปลอมตัวใส่เครื่องแบบตำรวจ
เพื่อที่จะออกมาจากโรงพักจะได้ปลอดภัยไม่โดนรุมทำร้าย

คือเมื่อคืนมีข่าวว่าย้ายที่ต้องย้ายให้ไปที่อื่น

แต่ต้องไปอยู่ที่อื่นไม่ใช่สพพุทธมนตรแล้ว

ไม่ใช่เขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าไม่ใช่

สิบตำรวจโทพีรพัฒน์มาสุขหรือโต้งค่ะ
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบราม

คนขวานี่คือคนที่หน้าคล้ายค่ะ

แต่เหมือนจริงนะ แต่คล้ายมากจริงค่ะ คล้ายมากค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าเพิ่งกลับมาจากปฏิบัติหน้าที่วันแรกค่ะ

ใช่ค่ะลาไปบวชมาที่กาลสินหนึ่งพรรษาค่ะ
เสร็จกลับมาปฏิบัติหน้าที่
แต่บังเอิญเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีเรื่องหนุ่มแว่นหัวร้อนไงคะ
แล้วเขาก็ดันหน้าคล้ายแล้วคนเอารูปมาเปรียบเทียบ
เขาบอกว่าตัวตำรวจเองอะนะสิบตำรวจโทพีรพัฒน์บอกว่า
ผมเองก็ตกใจเหมือนกันว่าคล้ายจริง
คนเขาก็สงสัยว่าเอออย่างนี้ต้องระวังตัวไหม
เขาจะมาแบบเออผิดคนหรือเปล่ามาโวยใส่
เขาบอกไม่เป็นไรก็ไม่กังวลอะไรขนาดนั้น
ก็สรุปแล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่านายรัชตะป่วยด้วยโรคซึมเศร้าจริงหรือเปล่า

อันนี้คือตำรวจใช่ไหมฮะคนนี้
แต่คล้าย ทำไมคล้ายจังเลยอะ

มีเสียงไหมอ่า

ก็ยืนยันว่านี่แหละครับเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนเรื่องของคดีก็รอฟังความคืบหน้ากันแล้วกันนะ
ทีนี้มีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น
ถ้าดูตามเวลาก็คือตอนเช้ามืดนะครับ

ที่ไปโพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาษาฝรั่งเศส

ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะ
ก็คือขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมและครอบครัวผม
ผมจะจดจำมันไว้เป็นบทเรียนชีวิต

อยากให้สังคมให้อภัยรู้สึกผิด

บอกว่าผมขอรับผิดไม่ขอแก้ตัวใดทั้งสิ้น
อนพี่น้องอย่าเอาภรรยาผมไปเกี่ยวข้องเลยครับ
ในคลิปจะเห็นว่าภรรยาผมพยายามที่จะห้ามผม

ผมจะไปจากประเทศนี้ก็ได้ครับ
ตอนนี้ผมถูกเชิญออกจากงานแล้ว

นี่ฮะเขาบอกว่าผมจะไปจากประเทศนี้ก็ได้ครับ
คนเห็นแล้วก็แบบเอ๊ะใช่ไม่ใช่อะไรยังไง
เจ้าตัวยังมีการโพสต์ข้อความ

วอนทุกคนอย่าเข้าใจผิดนี่นะฮะ
เฟสไหนที่มีรูปอันนี้ปลอมนะครับ
ล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพที่มีข้อความบอกว่า
พระอาทิตย์ยังขึ้นใหม่ได้ทุกเช้าคนเราก็เริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน
โดย หนุ่มแว่นรัชตะเขียนข้อความประกอบรูป
บอกว่าเริ่มต้นใหม่แค่อารมณ์ชั่ววูบมีสติแล้วครับ
คนทำผิดแล้วสำนึกไม่ควรซ้ำเติม พ่อแม่และแฟนไม่เกี่ยวข้องด้วย
ขออย่าพาดพิงนะฮะแล้วก็มีผู้ที่อ้างว่าเป็นญาติของเขา
อ้อนวอนชาวเน็ตว่าอย่าลุกลามไปต่อว่า
ไปตามหาคนอื่นที่มีนามสกุลเดียวกับเขาเพราะว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
นี่นะฮะ เรื่องที่มีคนไปที่สพพุทธมนตรเป็นร้อยนะครับ
ปักหลักที่หน้าสถานีตำรวจจะเจอหน้าหนุ่มแว่น
ก็มีเพจดังต่างออกมาลักษณะเหมือนกับเตือนสติ
ได้โพสต์เตือนบอกว่าที่ชาวบ้านไปรวมตัวกันเนี่ยเรื่องนี้ความจริงมันถึงตำรวจแล้ว
ก็ควรปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
อีกทั้งครอบครัวของหนุ่มแว่นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
จะเห็นว่าแฟนสาวเขาก็พยายามห้ามและขอโทษคู่กรณีอยู่ตลอดเวลา
อยากให้ทุกคนแยกแยะ จะได้ไม่เป็นแบบที่เขาปรามาสไว้
คือหนุ่มแว่นเขาปรามาสไว้ว่าคนไทยแบบนู้นคนไทยแบบนี้ ค่ะ
คือเราก็ต้องอย่าไปแบบไปฮือไปลุมไปรอ
คิดอะไรอยู่ไม่เข้าใจพร้อมชี้ว่าการไปเช่นนี้ไม่ได้มีความเท่
สังคมมองว่าดูโง่และน่าสังเวทด้วยซ้ำรังแต่จะสร้างความเกลียดชัง
ควรปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายดีกว่านะครับ
อันนี้เพจที่เขาออกมาเตือนสติกันนะนะ ก็ ยังมี เรื่องที่ ก่อนหน้านี้นะครับ
ที่มีกรณีของรถกระบะคู่กรณี ที่เขาแชร์กันนะครับ
รถกระบะคู่กรณีกับหนุ่มแว่นนะครับมีโลกออนไลน์ที่เขาบอกว่า
เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอ
เพจเพจหนึ่งที่เขาไปลงข้อมูลนะฮะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นการสืบค้นไป
คือชาวเน็ตเขาก็ไปดูย้อนหลัง
พอโพสต์ของ รถกระบะคู่กรณี
โต้เจ็ดโด้เขาโพสต์คลิปใช่ไหมโพสต์คลิปที่เกิดขึ้นกับหนุ่มแว่นหัวร้อน
เขาก็ไปไล่ดูไล่ดูไล่ดูไล่ดูตอนหลัง

แล้วก็ไปเจอเนี่ยเหรียญมีสองด้านนะ

คนขับรถกระบะส่งของนี่ก็เห็นไหม

ใช่ในรถภาณะขับรถ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นกระบะคู่กรณีของหนุ่มแว่น

ประเภทเบียร์และเครื่องดื่มคล้ายน้ำกระท่อม
แล้วในข้อความตามเพจก็บอกว่าโถโถโถพี่เจดโดคู่กรณีไอ้แว่น
วันนี้ไปส่องเฟซมาเห็นคนชมกันเยอะตีกับคนบ้าช่างใจเย็น
คลิปเด็ดมาให้สังคมประจานจนลืมไปว่าเหรียญมันมีสองด้าน
ไอ้แว่นมันก็แค่คนจิตไม่ปกติหัวร้อนแล้วเกลียนคุมอารมณ์ไม่ได้
สติแตกเป็นผีบ้าแม่มันเองมันยังด่าคนปกติที่ไหนเขาทำกัน
แต่นี่สิปกติแท้แต่ขับรถดื่มเบียร์ดื่มน้ำท่อม
ขนของขนาดเกินมาตรฐานเป็นภัยต่อคนสัญจรไปมา
ยิ่งขุดยิ่งเจอความแว้นเทียบดูเอาเอง
คนเพี้ยนปากสุนัขกับคนปกติแต่ขับรถไปด้วยจิบน้ำท่อมไปด้วยแบบนี้
คือหนุ่มขับรถกระบะคนนี้เนี่ยเขาก็ออกมาพูดแล้วอืม

อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นเมื่อก่อนจริง

ไม่ได้เสพยาเสพติดอะไรทั้งสิ้น

เหตุการณ์มันต่างกรรมต่างวาระ
แต่คนสืบค้นกันจนมันมารวมเป็นเรื่องเดียวกันหมดแล้ว
คือคนอยากรู้ไงว่าเอาจริงแล้วแต่ละคนเนี่ย
ยังไงกันแน่หนุ่มแว่นเป็นโรคป่วยแบบซึมเศร้าจริงหรือเปล่า
หนุ่มกระบะโหยเขาเป็นคนดีมากใจเย็นขนาดนั้นเลย
เขาเป็นใครคือคนก็อยากรู้ไงว่าโอ้โหเป็นคนดีใจเย็นเนาะ

มี ผู้ที่เขาออกมาให้ข้อมูลนะครับ
เพราะว่าเราเคยสอบถามเขาว่าเอ๊ะตกลงแล้วผู้ชายคนนี้เนี่ย
ตัวตนของเขาเป็นยังไงกันแน่นะครับ
เคยสอบถามทางโทรศัพท์กับผู้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นอดีตแฟนของหนุ่มรัชตะ
ซึ่งทีมข่าวก็ได้ไปที่ลำปางเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยู่ที่ลำปาง
ผู้หญิงคนนี้นะครับอายุยี่สิบห้าปีเธอเป็นสาวประเภทสองนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาเคยเป็นแฟนกับหนุ่มรัชตะนะ ค่ะ
บอกว่าเมื่อหกเจ็ดปีก่อนเนี่ยตอนนั้น อายุสิบเจ็ด สิบแปด เรียนปวชปีสอง
ก็คุยกันถูกคอก็เลยคบกันคบหากันแบบแฟน
บกันได้หกเดือนก็ต้องเลิกกันไป
โดยเขาส่งข้อความมาบอกเลิกแล้วก็ให้ลบภาพที่เคยถ่ายภาพร่วมกันทั้งหมด
ด้วยเหตุผลบางประการหมายถึงว่าหนุ่มแว่นเขาส่งมาบอก
ซึ่งเธอบอกว่ารู้สึกเสียใจมาก
ตอนที่คบกันยอมรับว่า หนุ่มแว่นคนนี้เป็นคนที่อบอุ่น
รู้สึกตกใจไม่คิดว่า ผู้ชายคนนี้จะเปลี่ยนไปได้มากขนาดนี้
สาเหตุเชื่อว่า เขาอาจจะมีอาการป่วยทางจิต
ตอนนี้ที่สงสารก็คือสงสารพ่อแม่และภรรยาของเขา
เพราะว่าแต่ละคนไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ส่วนเรื่องที่ไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่เด็กตั้งแต่หกขวบ

ก็เลยไม่คุ้นชินกับการขับรถแบบไทย
ตามที่คุณพ่อบอกเนี่ยทางอดีตแฟนเขาบอกว่า
ตอนที่คบกันก็ที่รู้ก็คือรู้แค่ว่าไปไปมาไปต่างประเทศบ่อย

ไปเจอเหตุการณ์ที่เมืองนอกมันดีกว่าเมืองไทยอะไรยังไงเนี่ย

หนูในเฟซอย่างนี้ค่ะแล้วก็เลิกติดต่อกันไปแล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเขาจะป่วยหรืออะไรยังไงหนูก็ไม่รู้เขาก็เป็นคนน่ารักนะคะที่เป็นคนโอเค
ก็แชทกันไปแชทมาก็จีบกันพอจีบกันเสร็จก็นัดเจอกัน

ไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่อายุหกขวบ
อันนี้หนูไม่ไม่ทราบนะคะ
แต่นางก็เคยบอกว่านางเคยไปเรียนอยู่ต่างประเทศ เพราะว่าไปไปกลับกลับ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าช่วงปิดเทอมแล้วก็กลับมาไทยอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
คืออยากให้สังคมแบบว่าอย่าเพิ่งไปดูถูกอย่าเพิ่งไปเหยียดหยาม
อย่าเพิ่งไปประนามทาง แฟนเขาหรือทางพ่อแม่เขาอย่างนี้
ค่ะ ฝากไว้แค่นี้ อื
ก็หลายคนก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในข่าวนี้นะคะ
คนในวงการบันเทิงก็มีคุณอาร์ตพระสุก่อนหน้านี้ก็โพสต์ข้อความผ่านทางโลกออนไลน์
แล้วก็พูดถึงกรณีนี้แหละคุณอาร์ตพระสุก็เลยวันนี้
ก็เลยออกมาให้ข้อมูลว่าทำไมถึงโพสต์เรื่องราวเหล่านี้นะคะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงดูเราได้สัมภาษณ์คุณอาร์ตพระสุมา
หรือเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ควรอยู่ในในร่องในรอยของของเรื่องนั้นๆ เช่นรถชนก็ควรจะเคลียร์กับคู่กรณีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่ควรเหมารวมว่า คนกลุ่มนี้

คนกลุ่มนั้นเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากอยากเตือนน้องไปนะแล้วการที่ไปไปไปเขาเรียกอะไรเสพสื่อโซเชียลแล้วลุมลุมลุมด่า ผมว่าพฤติกรรมเนี้ย เลิก เรียกอะไรเลิกเลิกเลิกทำดีกว่านะครับ

หัดมองต่างมุมนะครับอย่างที่ผมลง
ไม่รู้ผมลงไอจีผมก็จะบอกว่าโอเคใน
ในเมื่อสังคมลงโทษเขาแล้วผมขอลบรูปทิ้งนะแล้วก็

ให้สังคมตัดสินเขาเองละกัน
คุณอาร์ตพระสุทธิ์ได้โพสต์รูปแล้วก็แสดงความคิดเห็น
ส่วนตัวไปไงในไอจีอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็ลบไปแล้วนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้มีมุมที่น่าสนใจมาก
จากอธิบดีกรมสุขภาพจิตในแพทย์เกียรติภูมิ
วงรจิตนะคะทางคุณหมอบอกว่า
เรื่องนี้ค่ะถ้าจะมองเรื่องของ
ความผิดปกติทางเรื่องสุขภาพจิตนะนะ
ทางอารมณ์โรควิตกกังวลมันมีอารมณ์แปรปรวนง่าย
เศร้าเสียใจหงุดหงิดควบคุมอารมณ์ได้ยากอันนี้จริง
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น
ตัวเราเองต้องตัดสินใจเองแล้วก็
รับผลกรรมในสิ่งที่ตัวเองทำไว้
การจะอ้างเรื่องของอาการป่วยทางจิตเนี่ย
จะอ้างขึ้นมาลอยไม่ได้ไม่อย่างนั้น
ผู้ป่วยที่เขาป่วยทางจิตจริงเขาจะเสียหายไปด้วยนะ
เขาจะถูกมองในแง่ลบกันด้วยนะคะดังนั้นเนี่ย
คนที่มีอาการป่วยทางจิตจริงคนใกล้ชิด
คนในครอบครัวต้องดูแลแต่ไม่ใช่ว่า
ถ้าทำความผิดแล้วหงายไพ่ว่าเป็นโรคซึมเศร้า
หงายไพ่ว่าป่วยทางจิตเพื่อที่จะไม่ต้องรับโทษ
ว่าไม่ต้องรับผลกรรมในสิ่งที่ตัวเองกระทำ
อันนี้ไม่ถูกต้อง คือคุณหมอ
ที่เขาเชี่ยวชาญด้านนี้ก็บอกนะครับ
ต่อให้ผู้ป่วยที่แบบป่วยจริงเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ต้องรับโทษนะฮะ
เพียงแต่ว่าโทษมันก็อาจจะเบาลงไม่ใช่ว่าไม่รับเลย
อีกมุมหนึ่งก็คือการโพสต์คลิปเนี่ย
ต่อให้เป็นคู่กรณีนะทนายรณรงค์แก้วเพชร
บอกว่าถ้าเขาจะฟ้องกลับจริงก็มีสิทธิ์ผิดนะฮะ
เพราะเวลาเราเกิดเหตุอย่างนี้เราถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
เพื่อไปยืนยันกับตำรวจหรือเจ้าพนักงานตามขั้นตอน
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเอาคลิปของคู่กรณีเราที่เราถ่ายเนี่ย
ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลแล้วก็ทำให้เกิดความเสื่อมเสีย
วิพากษ์วิจารณ์ถูกตามล่าถูกด่าถูกอะไรอย่างนี้

ใช่ค่ะก็ฝากว่าให้สังคมเรียนรู้ที่จะยืนหยัดทำสิ่งที่ถูกต้อง
พร้อมกับการเรียนรู้ที่จะให้อภัยนะคะ
ส่วนคนที่ทำผิดก็ว่ากันไปตามผิดตามขั้นตอนของกฎหมาย
อย่างที่บอกไปว่านายรัชตะก็ถูกดำเนินคดีไป
เบื้องต้นสองข้อหานะคะ